ช่วงนี้ครอบครัวบัวหลวงของเรามาเร็วนิดนึง
เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมใครที่ต้องการสนใจเรื่องของเศรษฐกิจ
แล้วก็อยากจะรู้ข้อมูลเกี่ยวกับการลงทุนนะคะ
ฟังกันเลยนะคะวันนี้พบกับทั้งสองท่านค่ะ
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้
หน่วยลงทุนบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง
และคุณสุดารัฐทิพยเทิดธนา

ตลาดหุ้นไทยนะครับปิดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบหก จุดนะครับ
ก็ปรับบวกขึ้นมาประมาณสักสี่จุดนะครับ
ก็ตั้งแต่ต้นปีมานี้นะครับตลาดหุ้นไทยก็ถือว่า
ต้นใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็เมื่อวานเองทางฝั่งยุโรปก็ปิดบวก

ก็ปรับลงมาค่อนข้างแรงนะครับในตลาดของอเมริกา
ก็คือปิดที่ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญต่อบาเรลนะครับ
ตอนนี้ในแง่การลงทุนนะครับ
คุณสุดารัฐว่าตอนนี้ตลาดหุ้นตั้งแต่ต้นปีมา
หุ้นไทยเนี่ยก็ยังค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับ

ตรงนี้ในฝั่งกองทุนบัวหลวงเรามองยังไงบ้างครับ
จริงๆจะบอกว่าเป็นช่วงชุลมุนเป็นโอกาส
ก็ว่าได้นะคะเพราะว่าจริงแล้วเนี่ย
หุ้นไทยมันก็ย่อลงมา แต่ปรากฏว่าหลังจากที่
ทุกคนมานั่งคิดดูแล้วช่วงที่หล่นลงมามากเนี่ย
สักพักนึงอีกวันหนึ่งมันก็ค่อยกลับขึ้นมา
เพราะฉะนั้นเนี่ยในทุกวิกฤตมันจะมีโอกาส
เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนเองเนี่ยเราเป็น
แต่ถามว่าเราเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือที่เหนือกว่ารายย่อย
หรือต่างชาติไหมจริงๆไม่ใช่นะคะ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเราอึดกว่า

ใช่มีมีเป็นแมงเม่าปีกแข็งกว่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเงินก็คือเงินเราเนี่ยเย็นกว่า
ไม่จำเป็นที่จะต้องไปกู้กู้เพื่อเล่นมาจิ้นมา

เราเนี่ยสามารถมองยาวๆได้เลือกหุ้นที่ระยะยาวๆ
ช่วงที่มันผันผวนระหว่างทางเนี่ย
เราก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่สนใจตรงนั้นมากนัก
คือมองว่าระยะสั้นความผันผวนในการลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ย

แต่ว่าเรามองภาพใหญ่ระยะยาวใช่ไหมครับ

นี้ถ้าเราดูตัวเลขการซื้อขายก็โอ้โหขายหนักนะฮะ

ถ้าในฝั่งของนักลงทุนสถาบัน

อยากจะแนะนำนักลงทุนรายย่อยอย่างไรบ้าง
ในการที่จะสามารถเอาชนะตลาดให้ได้ครับผม
จริงนักลงทุนรายย่อยนี่เขาเก่งอยู่แล้วนะคะ
สังเกตดูว่าเขาขายหนักก็จริงในช่วงนี้
แต่ว่าเขาไปซื้อเก็บมาตั้งแต่ปีที่แล้ว

ใช่กลับกันก็คือฝรั่งเนี่ย
ปีที่แล้วนี่เขาขายเกลี้ยงเลยแสนกว่า ล้าน อืม

นักลงทุนรายย่อยเนี่ยจริงแล้วอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยก็คือ

ก็คือคืออย่าอย่าผลีผลาม
บางทีเนี่ยบางทีช่วงที่มันตลาดมันชุลมุนนั่นแหละคือ โอกาสอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยทำ การบ้านเยอะๆ ใจเย็นๆอืม
แล้วถ้ามีโอกาสในการลงทุนระยะยาวได้เนี่ย
ถ้าลองย้อนมองย้อนกลับไปเนี่ย
อืมคือใจเย็นอย่าไปตื่นตนกมากนักนะครับ

แต่พอขายปุ๊บวันนี้กลับขึ้นมาสูงกว่าเดิมอีก
ต้นฝรั่งเองยังกลัวตกขบวนกลับเข้ามาซื้อเลย

ผวนมันอาจจะต่ำกว่าก็ได้

จริงๆปรึกษาทางหลักทรัพย์บัวหลวงได้นะคะ อ๋อ
นักลงทุนรายย่อยบอกโอ้โหช่วงนี้
ตลาดหุ้นอยากจะลงทุนแหละนะครับแต่ว่าไม่มีเวลา
กองทุนบัวหลวงอยากจะแนะนำยังไงที่จะเลือกคัดสรรกองเพราะว่าตอนนี้เนี่ยโอ้โหหลายคนฝากเงินดอกเบี้ยต่ำต่ำมากเลยและรู้รู้สึกว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะต่ำในระยะยาวเลยทีเดียวนะครับอย่างนี้ทางกองทุนบัวหลวงอยาก
จะแนะนำยังไงกับนักลงทุนครับผม คือจริงๆต้องเริ่มถามตัวเองก่อนนะคะ
คือถ้ากลัวมากเนี่ยก็อย่าพยายามมาเล่นหุ้น
เพราะว่าเล่นหุ้นเนี่ยผันผวนสูงอยู่แล้ว
แต่อย่า ลืมว่าผลตอบแทนที่คาดหวังมันก็สูงขึ้นไปด้วยครับ
แต่ว่าถ้าเราไม่กลัวถ้าเรากลัวมากเราก็ไปซื้อตราสารหนี้
หรือว่าถ้าไม่กลัวเลยก็เอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมามาเล่นหุ้นได้
อย่างทองคำก็เหมือนกันบางช่วงเนี่ยปีก่อนๆเราก็บอกทองคำนี่แย่แล้วทุกอย่างเฟดมัน
ทุกอย่างเฟสเนี่ยมันเขาไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วอย่างที่คาด
ทุกอย่างมันไม่เห็นมีอะไรน่ากลัวแล้วมันเหมือนมองได้
เพราะตลาดหุ้นเนี่ยบางทีชอบอะไรที่มันชัวร์
พอคิดว่าตัวเองคิดว่าเฟดเนี่ยไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยเร็วแล้วก็เลยไม่ได้กลัวกันแล้ว
มันกลับกันเลยกลายเป็นว่าทองเนี่ยถามว่าทิ้งได้ไหม
ทองช่วงเมื่อวานเนี่ยมันลงมาก็จริงแต่จริงตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ก็ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ต่างจากพวกน้ำมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกช่วงมันมีโอกาสหมด
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันน่าจะมีโอกาสได้ ทองก็เหมือนกัน
จากช่วงก่อนที่คิดว่าไม่มีใครซื้อแล้ว ตอนนี้ก็กลับขึ้นมาเยอะ

แล้วอย่างนี้นักลงทุนที่ลงทุนทองคำที่ลงไปแล้วนะ
หลายคนผมเชื่อว่าโอ้ซื้อตั้งแต่นู่นสมัยทองคำแพงนะครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยโอเคอยู่ประมาณสักสองหมื่นสองอะไรอย่างนี้พอที่จะสะสมได้
แต่ว่าอาจจะเป็นในสัดส่วนที่ไม่ต้องมากนักแต่ว่าต้องควรจะติดพอร์ตไว้ถูกไหมฮะ
ใช่ก็คือส่วนหนึ่งแบ่งเงินมาก็คือว่าแบ่งมาเพื่อ
อะเผื่อติดปลายนวมไว้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ท่องอืม นะครับ
กองทุนทองคำช่วงนี้เนี่ยอย่างของกองทุนบัวหลวงเอง
ก็มีคนซื้อช่วงก่อนที่มันราคามันตกมากๆคนก็ซื้อเข้ามาเยอะนะคะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นักลงทุนรายย่อยเนี่ยแล้วก็ผู้ถือหน่วยนี่เก่งมากเลย
บางทีเนี่ยก็คือเขาก็มาใช้กองทุนเนี่ยค่ะซื้อผ่านซื้อผ่านเราในช่วงต่ำๆ
แล้วก็จริงๆแล้วไม่ต่างกันกับการที่เล่นหุ้นเองนะคะ
ก็คือมาใช้ผู้จัดการกองทุนในการที่จะลงทุนหุ้นหรือซื้อกองทุนทองให้แล้วช่วงที่ขาย
แต่ว่าถ้าซื้อกับกองทุนเนี่ยมีอะไรก็โทรมาถามกองทุนได้
แต่ว่าอยากจะลงทุนในหุ้น ไปที่แบงก์กรุงเทพได้เลยนะ
ลงทุนผ่านกองทุนบัวหลวงซึ่งจะทำให้พอร์ตการลงทุนของท่านเติบโตได้
แต่อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับท่านที่สนใจในด้านการลงทุนนะครับ
เรียนเชิญครับในตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับ
ของตลาดทรัพย์หลักทรัพย์บัวหลวงเองเข้าร่วมกิจกรรมนี้
ถ้าสนใจเรื่องการลงทุนก็ฝากไว้นะครับ
สำหรับคนที่อยู่แถวรังสิตหรืออยู่ใกล้เคียงนะครับ

ต้องขอขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัตน์ด้วยนะคะ